ทีนี้มาดูเหตุการณ์ยันหว่างกันหน่อยนะคะ
คราวนี้ระดับผู้การจังหวัดท่านประสบเหตุด้วยตัวเองเลยนะคะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ท่านไปพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าเลยค่ะ
ผับดังที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตอนแรกท่านบอกว่าตีสองก็ยังพอเข้าใจได้นะ
หลับหูหลับตาพยายามทำจิตใจให้มันสงบ
แล้วหลับตีสี่ครึ่งโอ้โหก็ยังเปิดเพลงเสียงดัง

ล่าสุดนะท่านบอกว่าท่านอดทนรนไม่ไหวแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถ่ายคลิปสามคลิปให้เราได้ดูเชิญค่ะ
ซึ่งมันก็จริงซึ่งมันก็ใช่ เบสแน่นมาก เสียงดิตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม

เขาเป็นเพื่อนกับผู้การภูเก็ตไหม

แต่ล่าสุดนะคะผู้การภูเก็ตออกมารับเรื่องแล้วนะคะ

ผับที่ผู้การจังหวัดเพชรเนี่ยท่านถ่ายมาเห็นป้ายด้วยใช่ไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยผู้การจังหวัดภูเก็ตก็ลงไปจัดการมาแล้วนะ
แล้วก็สิบเก้ากุมภาพันธ์ล่าสุดคืนวันที่ผู้การเพชรชบุรีเนี่ย
ท่านไปพักผ่อนแถวนั้นเนี่ย ท่านก็เจอท่านก็ถ่ายนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะผู้การจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย
เบอร์หนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยท่านว่าไงเรื่องนี้นะคะท่านออกมาให้สัมภาษณ์แล้วด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าหลังตรงเนี้ยหลังที่พักของท่านผู้การจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะคะ
เขาเรียกว่าหลังวัดเสนศุกร์ตรงนี้มีผับตั้งอยู่สามแห่งใกล้ใกล้กันเลยนะคะ
แล้วสองที่เนี่ยก็คือยังไม่ได้เปิดให้บริการมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นแหละค่ะ
คือตรงนี้ที่เปิดให้บริการแล้วยันหว่างค่ะ
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
ท่านได้โพสต์คลิปนี้เห็นไหมสามคลิปค่ะ
ในจังหวัดภูเก็ตคลิปสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะ
เปิดเพลงเสียงดังในเวลารุ่งสางยันหว่างค่ะ
ให้ภาพเล่าเรื่องซึ่งเล่าแล้วเราได้ดูแล้วซึ่งมัน ก็จริงใช่ไหมคะอืม

ให้ภาพเล่าเรื่องลามาพักผ่อนกลับบ้านภูเก็ต
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ากลับจังหวัดเพชรชบุรี
นอนฟังเพลงตั้งแต่ตีสองเบสแน่นจริง
กะว่าตีสามน่าจะหยุดเอาหน้ายุคนี้เห็นใจคนทำมาหากิน
คือท่านก็เข้าใจนะคะเศรษฐกิจมันฝืดเครื่อง
อะไรพอผ่อนผันได้ก็เข้าใจก็คืออะไรหยวนได้ก็หยวนไป
คนเราทำมาหากินแต่ถึงตีสี่ครึ่งไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจะเคลียร์เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปถ่ายคลิปสาม
คลิปพร้อมกับโทรแจ้งตำรวจสายตรวจในท้องที่แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งให้มาตรวจสอบ
มันหยุดตอนตีสี่สี่สิบห้านี่ตำรวจลงพื้นที่แล้วนะคะผู้การเพชรบุรีบอกต่อบอกว่า
สงสัยคราวหน้ากลับบ้านคือท่านเป็นคนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
แต่ว่ามารับราชการที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะสงสัยคราวหน้ากลับบ้าน
สถานบริการที่เปิดยันตีสี่ตีห้าก็คือท่านบอกว่า
น่าจะเอากำลังจากจังหวัดเพชรบุรีในท้องที่ที่ท่านรับผิดชอบเนี่ย
มาราชการเฉพาะกิจ จะได้จับได้เลย จะได้จับได้เลย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าซึ่งตำรวจที่ไหนก็จับได้ไงฮะ
ท่านบอกว่าคือเปิดเพลงส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน
เป็นความผิดซึ่งหน้าจะได้แจ้งจับเจ้าของ
ยันผู้ให้การสนับสนุนให้ดูส่วนใครที่รับเคลียร์
ก็ช่วยรบกวนดูนิดหนึ่งนะคะว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน
กินเงินเดือนภาษีราศดรควรต้องเกรงใจประชาชน
ทีนี้หลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
คือคนแถวนั้นยังบอกเลยบอกว่าทนสุดแล้วก็สุดจะทนแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแจ้งใครพอแจ้งแล้วก็ไม่เห็นจะทำอะไรอะ
อุ้ย อุ้ย เออ ค่ะ เปิดยันตีสี่ตีห้าเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ามันก็ไม่ไหวจริงนะนะคะส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีเคลียร์กันไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยหลายคนบอกว่าเชียร์ท่านนะเชียร์ผู้การจังหวัดเพชรบุรี
ให้จัดการให้เด็ดขาดเลยครับท่านนะ
ล่าสุดพี่เบิร์ตถามใช่ไหมว่าผู้ การภูเก็ตเขาว่าไง อืม
ผู้การภูเก็ตค่ะพลตำรวจตรีภารศักดิ์นวลหนู
บอกว่าที่ผ่านมาได้สั่งการให้กวดขันสถานบันเทิงที่เปิดให้บริการเกินเวลา
แล้วก็ส่งเสียงดังเป็นเวลาต่อเนื่องมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการจับกลุ่มสถานบันเทิงที่ชื่อ จุดตามป้ายนั่นแหละค่ะ
พูดไปรสลินก็กลัวโดนฟ้องอีก เปิดมาเกินบริการเกินเวลาเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะตอนนั้นก็ให้ลงพื้นที่ไปจับกลุ่มมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คาดว่าจะทราบผลภายในเวลาสามวันก่อนที่จะมีการดำเนินการต่อไป
คือทางเจ้าของผับตรงจุดดังกล่าวเนี่ยนะคะหลังจากที่คลิปนี้เนี่ยโดนแชร์ออกไปเนี่ย
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันมีการแสดงดนตรีสดแล้วเขาก็เปิดตอน
แล้วตีสี่ตีห้าทำไมยังมีเสียง
เหตุการณ์ซึ่งหน้าตำรวจที่ไหนก็จับได้
อันนี้ท่านผู้การเพชรบุรีเนี่ยท่านก็ทำของท่านถูกต้องแล้วล่ะ
ที่มีการบันทึกข้อมูลแต่สิ่งหนึ่งที่สรุปได้ก็คือ
ท่านไม่ได้เป็นเพื่อนกันเออนะฮะ
ถ้ามีโควิดขึ้นมาต้องล็อกดาวน์ใหม่ไม่ต้องโทษใครนะครับ
นะฮะก็คนในพื้นที่นี่แหละฮะ